ท่านผู้ชมครับหลังจากเป็นข่าวดังอยู่สองสามวันนะฮะล่าสุดจับได้แล้วนะครับ
ผู้หญิงที่เป็นหมอปลอมแอบอ้างชื่อของแพทย์หญิงตัวจริงที่คุณหมอท่านนี้ท่านอยู่ต่างประเทศ
แล้วไปสมัครงานในคลินิกเสริมความงามของพิมพ์ริพายนะฮะวันนี้จับได้แล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับไปดูภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไปเจอตัวหน่อยนะครับ
หลังจากที่เจอตัวผู้หญิงคนนี้เธออ้างว่ายังไงบ้าง
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค นะครับ นางสาวอารินดาธนาทรัพย์วรกิจเราที่นะ ถูกต้องนะ ความผิดเรื่องฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่น ประกอบวิชา
ชื่อเวชกรรมโดยไม่รับอนุญาตนะครับ หรือใช้ข้อความที่แสดงตนให้ผู้อื่นเข้าใจว่าเราเนี่ย
เป็นผู้มีความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพเวชกรรม
นี่นะฮะเจ้าหน้าที่ก็ อ่านหมายอ่านข้อหาให้กับเจ้าตัวเขาฟังนะครับ
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะถามว่าเอ๊ะเบลอหน้าทำไม
อันนี้เป็นภาพที่ทางตำรวจเนี่ยไปควบคุมตัวแล้วก็ได้เบลอหน้ามาอยู่แล้วนะฮะ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นภาพที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
หรือว่าปคบ อ่านหมายจับนะฮะแล้วก็คุมตัวนางสาวอาลินดาอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาหลายข้อหาครับช่อโกงด้วยนะ
เป็นการช่อกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็พวกใช้ข้อความที่แสดงเป็นผู้อื่นให้เข้าใจว่าเป็นผู้มีความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพเวชกรรมสาขาต่าง
ประมาณอย่างนี้นะฮะ จับได้ที่บ้านพักแห่งหนึ่งนะครับ ค่ะ
ก็มีเงินสดกับเอกสารประจำตัวนะฮะที่ติดตัวอยู่
ก่อนหน้านี้คุณพิมพิพายเนี่ยเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังเนี่ยนะครับ
ไปแจ้งความตำรวจปคบเมื่อสิบหกธันวาคม
บอกว่าผู้หญิงคนนี้คือนางสาวอลินดาใช้เอกสารของคุณหมอตัวจริงท่านหนึ่ง
มาสมัครเป็นแพทย์ที่คลินิกก็ทำให้เกิดความเสียหาย
มีลูกค้าที่ได้รับบริการไปด้วย
ตรวจสอบแล้วพบว่าคนนี้เป็นเพียงแค่อดีตเซลล์ขายคอร์สประจำคลินิกเสริมความงามนะฮะ
นางสาวอารินดายอมรับสารภาพนะครับ
โดยบอกว่าเมื่อประมาณกลางปีหกสี่ได้นำใบประกอบวิชาชีพของแพทย์หญิงท่านหนึ่ง
มาแอบอ้างสมัครเป็นแพทย์ที่คลินิกของคุณพิมพิพายจริง
ก่อนที่ทางคลินิกจะรับเข้าทำงาน
โดยจะรับรักษาเกี่ยวกับเรื่องของผิวแล้วก็ผิวหน้า
ฉีดฟิลเลอร์ฉีดโบท็อกนะฮะ
นางสาวอลินดายอมรับว่าตัวเธอเนี่ยจบการศึกษาชั้นม หก
เคยทำงานเป็นเซลล์อยู่ในคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งแถวจตุจักรในกรุงเทพ
จากนั้นคลินิกนี้ขยายสาขา
ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการสาขา

ระหว่างที่ทำงานที่คลินิกตอนนั้นก็ลักลอบเอาโบท็อกซ์ที่เหลือจากการให้บริการลูกค้า
ทดลองฉีดกันเองในกลุ่มพนักงาน
ทำให้เกิดความชำนาญแล้วก็ฉีดเป็น นี่นะฮะ
จากนั้นก็เลยเอาเอกสารของคุณหมอตัวจริง
สมัครทำงานเป็นหมอในคลินิกที่อื่น

ตำรวจนำผู้ต้องหามาที่ปคบนะครับ

หลังจากนั้นเธอก็มีทนายความมาในการประกันตัว

ภูมิกับการสี่บกปคบ.
พูดถึงเหตุผลที่ให้ผู้ต้องหาคือนางสาวอลินดาได้ประกันตัว
ตำรวจบอกว่าตอนแรกเจ้าตัวเนี่ยติดต่อมาก่อน

มีหลักฐานชัดเจนเรื่องการพูดคุยกันระหว่างทนายความ
ที่ประสานกับตำรวจจะพาผู้ต้องหาเข้ามอบตัว
ทีนี้เนี่ยมีการติดต่อมาประมาณว่าก่อนจะมาพรุ่งนี้เนี่ย
เดี๋ยวยังไงเนี่ยขอตั้งหลักก่อนนะ

ก็ไปเจอตัวก่อนก็เลยควบคุมตัว
พนักงานสอบสวนพิจารณาแล้วเห็นว่า

ไม่มีเหตุจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน

หลักทรัพย์เป็นเงินสดหนึ่งแสนบาท

รู้สึกสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป

กล่าวหาแต่หากรว

มีความผิดอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ย

ทีนี้ค่ะก่อนที่จะควบคุมตัว

แอบอ้างว่าเคยเป็นหมออยู่ที่นี่

คลินิกสวมรอยเป็นหมอ
ทำให้คลินิกได้รับความเสียหาย

เตรียมตัวรับกรรมที่ตัวเองก่อได้เลยค่ะ

ก่อนจะจับตัว นางสาว อลินดาได้นะคะ คุณ สมิธครับ

ว่านางสาวอลินดาคนนี้เนี่ย
เคยทำงานอยู่ที่ไหน
ก่อนที่จะมาทำที่คลินิก

เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของคลินิกนี้ค่ะ
ที่นางสาวอลินดาเคยไปทำงานอยู่ก่อนนะคะ

เคยทำงานอยู่ที่คลินิกเขาจริง

เป็นหมอจริงเป็นเซลล์
พอเป็นเซลล์เจ้าตัวเขาชอบแบบ

ว่าเขาแอบจำแล้วแอบเอาเทคนิคนี้
แอบอ้างว่าเป็นหมอเพื่อทำงานกับคลินิกอื่น

ชอบถ่ายรูปในคลินิกแล้วอ้างว่าเป็นหมอ
คลินิกบอกว่าก็ไม่เคยรู้

ก็เห็นเขาถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียล

ฉากหลังเป็นป้ายชื่อของคลินิกบ้าง

ไม่ใช่แค่คลินิกของคุณ พิมรี่พาย เท่านั้น คือใช้ก็ทั่วๆไปอะค่ะ

ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของคลินิกนี้บอกว่า

ไม่ใช่แค่ที่คลินิกของคุณพิมริพายอย่างเดียว
โอ้โหลูกค้ายกเลิกกันไปหลายสิบคนเลยนะคะ
ตอนนี้ทางคลินิกก็พยายามรวบรวมเอกสารหลักฐาน

ครับ

เขาก็จำว่าคุณหมอใช้อะไรยังไงตรงไหนแบบไหน

แต่คลินิกไม่เคยให้เขาทำหน้าที่แทนหมอ ไม่เคยค่ะยืน

ที่สามารถลูกค้าตรวจสอบได้

เวลาเขาเข้าเคสหมอเขาก็พยายามดูว่า
คุณหมอฉีดตรงไหนใช้ลายไหน
หมายถึงว่าลายในการฉีดกล้ามเนื้ออะไรอย่างนี้

ก็จะจำได้ว่าเขาจะต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้

น้องเป็นคนชอบถ่ายรูปเวลานั่งหน้าเคาน์เตอร์

นั่งอยู่หน้าเคาน์เตอร์เวลาลูกค้ามาก็ต้อนรับลูกค้า

พอเขาว่างเขาจะนั่งถ่ายรูปของเขาเล่น

ซึ่งความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่
ทีนี้ค่ะตามข้อมูลที่คุณพิมพ์ริพาย

ผ่านทางการสดผ่านเพจเฟซบุ๊กกันนะคะ

แล้วไปสมัครงานทำงานตามคลินิกเสริมความงาม

ทีมข่าวของเราก็เลยลองไปตามหาดูนะคะ

คลินิกอลินดาบิวตี้

อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี

มันเปลี่ยนเป็นอู่ซ่อมรถแบบนี้
เราก็เลยไปคุยกับเจ้าของอู่ซ่อมรถ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เป็นคลินิกจริงจริง

เขาก็เลยไปเช่าต่อทำอู่ซ่อมรถ

ว่าก่อนหน้านี้นางสาวอลินดามาเปิดคลินิกจริงค่ะ
เปิดเป็นคลินิกเสริมความงามที่นี่นะคะ

ก็เลยถูกสั่งให้ย้ายของออกไป

คุณพิมพิพายบอกว่ามันเป็นขั้นตอนความผิดพลาด

เอกสารตรวจสอบแล้วก็เอกสารจริงนั่นแหละ ค่ะ

เพื่อดูหน้าดูตาเปรียบเทียบอะไรให้ชัดเจน

ก็ฉีดน่งฉีดหน้า
ฟิลเลอร์โบท็อกให้ลูกค้าไปสักสิบกว่าคนมั้ง
ท่านผู้ชมครับแต่ว่าล่าสุดคลินิกแห่งนี้นะครับ
ทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือสบส.
ที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบอิสคิวคลินิก
สาขาห้วยขวางนะฮะที่หญิงสาวคนนี้มาสมัครทำงานเนี่ย
เป็นหมอปลอมเนี่ยมีคำสั่งให้ปิดคลินิกชั่วคราวสามสิบวันนะครับ
เนื่องจากพบว่ามีหมอเถื่อนเข้ามาทำงานสถานพยาบาล
ถือว่าไม่ปลอดภัยต่อประชาชนให้ปิดชั่วคราว
เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง นายแพทย์ทะเรศ
กรัศนัยระวิวงศ์อธิบดีสบสบอกว่า
คลินิกแห่งนี้เข้าข่ายความผิดที่ไม่จัด ผู้ให้บริการให้เป็นไปตามมาตรฐาน

ฐานปล่อยประละเลยให้บุคคลซึ่งไม่ใช่ผู้ประกอบวิชาชีพ
ทำการประกอบวิชาชีพในสถานพยาบาลด้วย
โทษก็คือจำคุกไม่เกินสองปี
ปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนกรณีที่ผู้บริหารคลินิกจะมีส่วนรู้เห็นหรือไม่
เดี๋ยวต้องรอขั้นตอนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนต่อไปนะครับ
จากการตรวจสอบยังพบความผิดในด้านอื่นเพิ่มเติมด้วยนะฮะ
อย่างเช่นในคลินิกมีการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ใช้สอยโดยไม่ขออนุญาตนะ
ไม่ได้รับอนุญาตมีการโฆษณาที่ผิดกฎหมายด้วย
แล้วก็ไม่แจ้งรายชื่อของแพทย์ผู้ให้บริการกับผู้อนุญาต
ซึ่งก็ต้องรวบรวมหลักฐานเพื่อแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไปด้วย
ทีนี้ค่ะคุณหมอตัวจริงอะค่ะ คุณหมอหยกที่ ถูกแอบอ้างเนี่ยนะคะครับ อืม
ในฐานะผู้เสียหายรู้สึกไม่สบายใจที่คุณพิมรี่พายเอาเอกสารข้อมูลส่วนตัวมาไลฟ์
โดยไม่ได้ขออนุญาตทำให้มีนักข่าวบางสำนักบุกไปรบกวนคุณพ่อคุณแม่ถึงที่บ้าน
และยังไปรบกวนคลินิกที่หมอหยกเคยทำงาน
ตั้งแต่เกิดเรื่องไม่เคยได้รับการติดต่อจากคุณพิมรี่พาย
หรือทางคลินิก อิสคิวต์ เลย ซึ่งคุณหมออยู่ระหว่างการดำเนินการทางกฎหมาย
กับผู้ปลอมแปลงเอกสารแล้วและการโพสต์ครั้งนี้ต้องการเห็นการแสดงความรับผิดชอบ
จากคุณพิมรี่พายด้วย ในฐานะผู้ประกอบการของวิชาชีพทางการแพทย์เจ้าของคลินิกและผู้มีใบอนุญาตประจำคลินิกปฏิเสธไม่ได้ว่ามีหน้าที่ตรวจ
สอบคัดกรองคนที่จะเข้ามาทำงานในคลินิกของตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งแพทย์ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนไม่ใช่แค่อ้างว่าเขาใส่แมส ครับ
เลยทำให้ไม่เห็นหน้าหรือเชื่อถือเพียงแค่เอกสารไม่กี่แผ่น
หมอหยกโพสต์เอาไว้ว่าโชคดีที่ครั้งนี้มีคนรู้ว่าคนที่ทำงานในคลินิกนี้เป็นหมอปลอม
และยังไม่มีคนไข้คนไหนได้รับอันตราย ซึ่งอันตรายจากการฉีดกับหมอปลอมมันมีหลายอย่าง
ตั้งแต่ปวดบวมเล็กน้อยไปจนถึงเข้าเส้นไปจนถึงผิวหนังไม่มีเลือดมาเลี้ยง
อาจถึงขั้นตาบอดคือมันอันตราย
หยกก็เลยโพสต์เอาไว้ว่าอยากให้ลองคิดตามว่าถ้ามีใครเป็นอะไรขึ้นมา
แล้วสังคมเข้าใจว่าหมอหยกเป็นคนทำ แบบนี้หมอหยกจะมีที่ยืนในสังคมได้ยังไง ครับ
ความน่าเชื่อถือสิ่งที่สะสมมาการพิสูจน์ตัวตนเขาทำงานในอนาคต
มันกระทบกับหมอหยกคุณหมอตัวจริงหมดเลยนะคะ
ตอนที่หมอหยกแสดงตัวว่าเป็นหมอตัวจริงแล้วโดนคนเอาไปแอบอ้าง
หยกยังโดนกล่าวหาว่าจริงตัวจริงหรือเปล่าปลอมหรือเปล่า
มีการถูกด่าทอถูกการใช้ถ้อยคำหยาบคายด้วยค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้หมอหยกคุณหมอตัวจริงเนี่ยบอกว่ามันกระทบมาก
กระทบกับชื่อเสียงกระทบกับสภาพจิตใจ
อยากจะให้เข้าใจคุณหมอด้วยนะคะ

ท่านผู้ชมครับทีนี้กรณีที่เกิดขึ้นกับพิมพ์ริพายเนี่ย
คุณหมอของขวัญแพทย์หญิงของขวัญภูจิตนิรันดร์นะฮะ
นี่เป็นคุณหมอด้านผิวหนังชื่อดัง
ก็ออกมาพูดถึงอยู่นะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานด้านคลินิก

พิมพ์ริพายก็ได้ไลฟ์ช่วงที่ขายของเมื่อคืนที่ผ่านมา
พูดถึงหมอของขวัญด้วยนะ
คือลักษณะประมาณว่าหมอของขวัญบอกว่า
พิมรี่พายจะมาขายทุกอย่างไม่ได้นะ
คุณพิมริพายบอกว่าโอ้โหคุณหมอของขวัญก็พูดแรงเกินไป
ยืนยันว่าเธอขายได้แต่เธอไม่ได้รู้ทุกเรื่องเท่านั้น
เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงก็จะไปขอคำแนะนำก็แล้วกัน
แต่ตอนที่ไลฟ์เนี่ยคำพูดอาจจะดูดุเดือดหน่อย ค่ะ
ขายทุกอย่างไม่ได้ในในในในข้อความที่ท่านพูดอะนะพิมพ์อ่านใน wording เฉยไม่ได้เข้าไปชมไลฟ์ท่านหรอกหมอของขวัญอะ พิมพ์ก็จะบอกว่าพิมพ์นักธุรกิจอะพิมพ์ก็ซื้อมาขายไปอะ พิมพ์คำนวณแล้วพิมพ์ขาดทุนได้ได้การตลาดพิมพ์กำไรพิมพ์ได้เล็กน้อยพิมพ์กำไรมากอะไรเงี้ยพิมพ์ค่อยฉวยเอาอะไรเงี้ยมันเป็นแผนการตลาดของพิมพ์มาพิมพ์ก็ทำธุรกิจอะ ก็ ขายได้มึงเป็นใครคะอีหมอของขวัญ
จะมาบอกว่ากูขายไม่ได้เป็นตำรวจหรอ ใช่ไหมแต่ทีนี้ ถ้าในเรื่องของวิชาชีพเนี่ย เถียงไม่ได้
ต้องบอกว่า อะ ลัดคิวเข้ามาให้ความรู้ได้เลย
ของขวัญน่ารักพอไปคุยบอก
หมอ ถ้าหนูทำไม่ถูกหมอมาแนะนำเลยไม่ต้องไปบอกใครนี่มาบอกกับหนูนี่
ขอโทษนะถ้าอะไรผิดพลาดไปอะทำให้แบบ ทำให้รู้สึกไม่ดีอะไร
อย่าเลี้ยงข้าวแล้วมาขอเจอตัวจริงหน่อยอะไรเงี้ย
หมอขวัญก็บอกว่า ได้เลยเดี๋ยวนัดเจอกันก็วางกันไป
ส่วนคุณหมอหยกเนี่ยคุณพิม รี่พาย ยืนยันว่า ติดต่อไปตั้งแต่ วันแรกแล้วนะฮะ คือจะมาบอกว่าพิมรี่พายขายทุกอย่างไม่ได้ในในในใน ในครอบ
แต่ว่าคุณหมอหยกไม่ได้ตอบรับมาอาจจะยุ่งอยู่อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ
แล้วก็พูดไว้ว่าทำใจไม่ได้ที่จะให้ลูกค้าสิบสองคนเนี่ย ต้องไปเจอกับหมอปลอมเนี่ย
ตอนนี้ถือว่า เป็นเรื่องที่หนักหนา สาหัส มาก มากกว่า ทุกครั้งที่ เคยเจอ มานะฮะขาดทุนได้ได้ อิสระ พิมพ์กำไร พิมพ์ได้เล็กน้อยลดลงไป

ที่เลวร้ายที่สุดคือ พิมรู้สึก ว่าพิมพูดขาย
แล้วพิมไม่ได้ส่งของดีๆให้จริงๆคือเอาลูกค้าไปนั่ง
แล้วก็เอาคนที่ ไม่มีความรู้ความสามารถมาเล่นกับชีวิตลูกค้า
เราก็นั่งแบบเสี่ยง พิมก็รู้สึกว่าแบบ พิมมันผิดจรรยาบรรณเนี่ยมัน
คือถ้าลูกค้าเป็นอะไรขึ้นมาพิม พิมเป็นคนพูดแล้วก็ให้ลูกค้าเชื่อพิม
พิมคือพิมเอาร่างกายเอาวิญญาณของพิมทั้งหมดทั้งชีวิตของพิมที่มีอยู่

คือพิมขายหมดแล้วอะแต่สุดท้าย สิบสองคนนั้นไปนั่งให้หมอปลอมฉีด

คือคุณหมอของขวัญที่เคยบอกคุณพิมริพายบอกผ่านกันทางออนไลน์นะ
ทางโลกออนไลน์บอกว่ามีอะไรก็สอบถามเข้ามาได้เนี่ย
คือล่าสุดคุณหมอของขวัญบอกว่าคุณพิมพิพายติดต่อเข้ามาจริงนะฮะ
แม้คำพูดเมื่อคืนจะดูดุเดือดหน่อยเนี่ยนะครับแต่ล่าสุดนะฮะเอาวันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณหมอของขวัญโพสต์ภาพ นั่งอยู่กับคุณพิมพ์ริพาย
นี่ฮะได้เจอกันแล้วที่บอกว่ามีอะไรก็ปรึกษากันได้เนี่ย
แล้วก็บอกว่าวันนี้หมอมาเจอน้องตอนบ่ายนัดทานข้าวกันนะ
น้องรับฟังทุกอย่างแล้วเปิดใจคุยขอโทษขอโพยแทบจะเบนจาง
บอกเมื่อวานเครียดมากตั้งใจแซวเพื่อเพื่อความสนิทสนม
เพราะเคยคุยกันมาก่อนก่อนที่จะนัดเจอกันในวันนี้นะฮะ อ้าว ค่ะ
เรื่องของคดีความแล้วก็ความเคลื่อนไหวต่างที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น